เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสองนะคะ
วางยาคล้ายกับยานอนหลับ
ตอนที่เธอเข้าไปที่วัดเหมือนกับจะไปขายของให้กับพระ
แล้วเธอมึนเธอสลบเธอหลับไปเลย
รู้ตัวอีกทีถูกถอดเสื้อผ้าหมดเลย
ล่วงละเมิดทางเพศด้วยแล้วพระบอกว่าเนี่ยมีคลิปนะมีภาพนะข่มขู่เธอแล้วก็พยายามจะติดต่อจะคุยกับเธอเหมือนกับพยายามจะคบหากัน
เธอบอกเธอพยายามตีตัวออกห่างแต่พระรูปเนี้ย ชอบส่งข้อความคือส่งภาพอวัยวะเพศให้เธอด้วยนะ
พอเธอตีตัวออกห่างถูกตามถูกรังควานถูกข่มขู่เธอก็เลยบอกว่าเรื่องนี้อยากจะร้องสื่อมวลชนเพราะว่าเธอพยายามจะร้องไปที่สำนักพุทธ
แต่เหมือนกับเรื่องมันไม่คืบหน้า ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ นางสาวบีมอายุสามสิบสองนะคะ
เธอบอกว่าเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอไปเวียนเทียนที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ครับ ก็นำปัจจัยใส่ซองไปถวายพระ หน้าซองเขียนชื่อนามสกุลด้วย
พอมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพระรูปหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุติว่าพระชัย
แอดไลน์เธอมา เธอบอกว่าอาจจะได้ไลน์มาจาก เฟซบุ๊ก
เพราะว่าเธอให้ชื่อไปแล้วเธอก็ใช้ชื่อนามสกุลจริงเป็นชื่อเฟซบุ๊ก
เธอเขียนชื่อไปที่ซองถวายปัจจัยอะค่ะ แล้วเฟซบุ๊กเธอเนี่ยเธอขายของ
เริ่มแรกพระชัยทักไลน์ไปบอกว่าอยากซื้อของ ก็เลยนัดไปคุยเรื่องขายของกันที่วัด
บอกว่าด้วยความที่เธอเป็นแม่ค้าก็อยากจะขายของครับก็ไปหาที่วัด
พอไปถึงก็คุยกับพระนะคะแล้วพระเนี่ยรินน้ำชาให้เธอดื่ม
พอเธอดื่มไปปุ๊บเธอบอกเธอมึนมากมึนเบลอแล้วหลับไปเลย
รู้ตัวอีกทีเสื้อผ้าถูกถอดออกหมดค่ะแล้วเธอก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
แล้วพระชัยชี้ไปที่กล้องวงจรปิดแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีภาพนะ
มีคลิปนะมีคลิปเก็บไว้ หลังจากนั้นพระชัย ไลน์หาเธอตลอด
บอกให้เธอไปหาที่วัดหน่อย ถ้าเธอปฏิเสธเธอไม่ไป
พระชัยก็จะขู่ว่าระวังนะมีคลิปนะจำได้ไหม
กลัวคลิปหลุดเธอก็ไปเธอก็ต้องไปหา
สุดท้ายเธอบอกว่าจบด้วยการมีเพศสัมพันธ์กันค่ะ
ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ พระชายจะโอนเงินให้เธอครั้งละพันบ้างสองพันบ้าง
พระชัยให้เธอไปหาที่วัดอยู่สองสามครั้ง ซื้อรถให้ด้วย ที่ซื้อรถให้ก็เพราะว่าเธอจะได้
ไปรับที่วัดแล้วก็ขับรถออกไปไปเปิดโรงแรม เพราะกลัวว่าจะมีคนเห็น โอ้โห
ทีนี้ค่ะระหว่างที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะ
เธอบอกว่าพระชัยบอกเธอตลอดว่ารักเธอมาก อยากอยู่ด้วย อยากแต่งงานด้วย
นี่มีแชทเนี่ยฮะ ใช่ค่ะเธอก็เลยถามว่าอ้าวถ้ารักเธอก็ศึกเลย เออ
มาแต่งงานกับเธอเลยทุกอย่างมันจะได้ถูกต้อง เออก็ใช่ก็ศึกมาเลย
เธอบอกว่าพระชัยบอกว่าถ้าศึกแล้วจะเอาอะไรกิน เธอบอกว่าพระชัยตอบแบบนี้ อ้าว
แล้วพฤติกรรมของพระชัยนะคะ ทำร้ายร่างกายเธอตลอด ครับ
ชอบส่งรูปอวัยวะเพศไปให้เธอแล้วก็บอกว่าอยากมีอะไรกับเธอ
เธอบอกเธอทนไม่ไหวตีตัวออกห่างแต่พระชัยพาลูกศิษย์มารังความถึงหน้าบ้าน
เธอก็โอ้โหบอกว่าจะทำยังไงดี
แล้วเหมือนกับว่าไปแจ้งความกับตำรวจกล่าวหาเธอด้วย
เมื่อสักครู่นี้หลักฐานที่เธอบอกเนี่ยส่งลงส่งรูปอะไรมาให้ดู
ใช่เธอบอกว่าไปกล่าวหาเธอว่ายักยอกทรัพย์เพราะว่าพระชัยเคยให้เงินให้รถอะไรแบบนี้ค่ะ
เธอเลยบอกไม่รู้จะพึ่งใครก็ร้องไปที่สำนักพุทธ
ครับ แต่จนถึงวันนี้ เรื่องมันยังไม่เดินหน้าเลย
พระชัยก็ยังเป็นพระอยู่ที่วัดดังในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ต้องการให้เขาออกจากความเป็นพระ แล้วก็เลิกยุ่งกับหนูสักที
เขาเขาบอกว่าเอกสารปลอมไม่ใช่ของเขาเขาไม่รู้จัก
เรื่องรถคือหนูเป็นเพื่อนกับลูกศิษย์เขา และหนูถือวิสาสะ
เอารถออกไปจากวัดเลยคือลายปลอมสลิปอะไรทุกอย่างปลอมหมด
หนูทำเองหมด แต่เรายืนยันเลยว่าลายนี้คือลายจริง
จริงค่ะ จริงค่ะ คือถ้าไม่ไปให้ร่วมหลับนอน ทุกอย่างคือจริงหมด
ก็จะด่าว่าทอคมคู่แต่ถ้าให้นอนก็คือดี
ทุกอย่างปกติเหมือนเดิม จะวนเวียนอยู่แต่แบบนี้ค่ะ
แล้วบางทีก็จะพูดว่าอย่าทำให้พี่ผิดหวังอย่าทำให้พี่เสียใจนะ
พี่รักหนูมากจริงๆ ประมาณเนี้ยค่ะ คือพอมาถึงจุดจุดหนึ่งละ
เราต้องการที่จะออกไปเหตุผลมาจากอะไรฮะ คือเขาข่มขู่มาตลอดว่าถ้าทิ้งเขาไป
หรือขาดการติดต่อไปเขาจะไปที่บ้านจะไปบอกให้พ่อแม่รู้
ไปบอกว่ามีอะไรกันแล้วก็คือจะฆ่าจะฆ่าให้ตายแล้วฆ่าตัวตายตาม
ซึ่งตอนนั้นก็คือกลัวกลัวพ่อแม่รู้จริง นี่นะคะทางฝั่งผู้เสียหายบอกเอาไว้แบบนี้
ทีนี้ค่ะเธอก็บอกว่าเธอแจ้งสำนักพุทธไปด้วยอะไรด้วย
ทางเจ้าคณะอำเภอได้ออกแถลงเป็นหนังสือมานะคะเธอบอกแบบนี้ว่าหนังสือเนี่ยนี่ค่ะ
ใจความสำคัญก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะไม่มีหลักฐาน
เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะไม่เห็นมีการแจ้งความ
แต่พระชัยเนี่ยอ้างว่าไม่ได้รู้จักกับตัวผู้เสียหายแต่มันมีหลักฐานการโอนเงินให้กัน
ครับทีนี้ก็ถือว่าพระชัยโกหกที่บอกว่าไม่รู้จักกับตัวผู้เสียหาย
อืม ทางเจ้าคณะอำเภอก็เลยบอกว่าปรับอาบัติปาจิตติวักที่หนึ่งเรื่องของมุสา
การโกหกอะค่ะครับแค่นี้เลยวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเขาก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากพาผู้เสียหายบุกไปถึงวัดเลยบุกไปหาพระชัยนี่นะคะ
ก็ไปที่วัดกันอ่าพระชัยไม่อยู่ไปกิจนิมนต์ตั้งแต่เช้าครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสค่ะพระวสินถิระปัญโยก็บอกว่าพระชัยเนี่ยค่ะ
เดิมทีดำรงตำแหน่งเป็นถึงเจ้าอาวาสนะคะเดิมทีเป็นเจ้าอาวาส ครับ
แต่พอมีข่าวนี้แล้วก็ถูกร้องเรียน ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
แต่ยังอยู่ที่วัดนี้แล้วยังเป็นพระอยู่ ประเด็นที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
คือทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อเพราะมันไม่มีหลักฐาน
ว่าพระชัยไปมีเพศสัมพันธ์กับตัวผู้เสียหายมันมีแค่ข้อความที่คุยกัน
แล้วข้อความที่คุยกันมันก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อความที่คุยกันจริงหรือเปล่า
คือปกติเหมือนกับพระชัยก็เป็นพระที่นิสัยดีไม่น่าเชื่อว่าจะก่อเรื่องแบบนี้ค่ะ
คนรู้ไม่ให้คนติดตามหรอก พระชัยไม่อยู่ที่วัดทีนี้ค่ะทางรองเจ้าอาวาสก็เลยโทรศัพท์ไปหาพระชัย
เพื่อที่จะให้พระชัยได้คุยกับนักข่าว
แต่คนติดตามรับสายแทนค่ะบอกว่าพระชัยฝากโทรศัพท์เอาไว้
แล้วไปด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ อ๋อเปล่าครับ แล้วเขาไปฝากโทรศัพท์ไว้ที่พี่ได้ไงครับพี่
นี่ค่ะคนรับสายบอกว่าพระชัยฝากโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็แยกกัน
หมอปลาก็เลยบอกว่ามันมีหลักฐานชัดนะคะทั้งข้อความที่คุยกันแชทคุยอะค่ะ
หลักฐานการโอนเงินหลักฐานมันชัดนะแต่ก็อยากจะถามพระชัย
ด้วยตัวเอง แต่หมอปลาบอกว่า อยากพิสูจน์ด้วยว่า ยังไงฮะ
รูปอวัยวะเพศที่ส่งไปให้ผู้เสียหายเนี่ยเป็นรูปของพระชัยจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือหมอปลาบอกว่ามันก็เป็นหลักฐานทางคดีด้วยแหละนะ
นี่นะคะ แล้วพอมีข่าวออกมาขนาดนี้เนี่ย ทำไมสำนักพุทธไม่มาตรวจสอบ ครับ อืม คือเรามาพิสูจน์เขาเมื่อเขาท้าทายสื่อสื่อก็ต้องนำเสนอแต่เมื่อเรามาถึงไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภอนัดแถลงตอนบ่ายโมงครึ่งพอไปถึงปั๊บก็ไม่มีการแถลง นะ แล้วเราก็ไปที่วัดเขาต่อเราก็เห็นว่าเขา
อยู่บริเวณนั้นเขาแอบเราไม่ได้มา
ศาสนาพุทธแต่เราต้องมาปกป้อง คนที่เขานับถือศาสนาพุทธนะและอย่างเรื่องราวเนี้ย ความจริงตัวของผู้เสียหายเนี่ย
เขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวเลยเขายอมจบแต่ฝั่งนั้นเขาไม่ยอมจบ
ผมอยากจะฝากนะอันนี้คืออยากจะฝากเต็มเลยถึงสำนักพุทธนี่แหละ
แม่ค้าทำขนมอารัว ลงกันอย่าง ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นฆาตกร
หลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือการโอนเงิน นู่นนี่นั่น
การข่มครู แต่สำนักพุทธกลับทำอะไรไม่ได้
หมอปลาก็เลยบอกว่าหมอปลาได้นำหนังสือร้องเรียนกับเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระชัยนะคะ
ทางเจ้าคณะจังหวัดก็ออกมารับหนังสือด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็ยื่นหนังสือนะคะการร้องขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบให้หน่อย
อันนี้ทางขั้นตอนของทางสงฆ์ใช่ไหม
คือมุมนึงเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางพระชัย
เพราะว่าถ้าถ้าจะเอาให้ชัดเนี่ย
ทางฝั่งของผู้เสียหายต้องไปแจ้งความกับตำรวจ
หรือยังไงเนี่ยพระชัยก็ต้องชี้แจง